คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้ข่าวที่คุณเล่ามาสองคน

และข่าวดิฉันจะพ้นเขตวัดได้ยังไงคะ

ไม่ได้ไปทำบุญนะคะพาไปส่องเด็กวัด

แล้วก็นักแสดงหน้าใหม่ทูเจชะลัด
บอกเลยว่าโอ้โหวงแค้นกล้ามเป็นมัด

ฉันตะลึงตะลึงชุดนี่เหลืองอ่องต่องไม่แพ้พี่อรชรเลย

ต้องใส่สีสดคุณผู้ชมค่ะเออแล้วนี่แหละก็ไปเจอเด็กวัดด้วยนะคะ
อย่างไนกี้แล้วก็น้องทูเจนั่นแหละคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ก็พาไปวัดบ้างแต่ว่าโตมามันหลงลืมไงขาดการทำบุญ
จนมีเหตุการณ์ฝันประหลาดเกิดขึ้นอยู่ดีก็ฝันเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็เลยตั้งใจศึกษาธรรมะไปฟังค่ะ
จนจนมาได้ฝันถึงปู่เวสวรรณ
คือด้วยความเรารู้น้อยครับเราไม่เคยศึกษาเลยเราก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ศรัทธาเลยเพราะเราคิดว่า
ยักษ์กินคนทำไมคนใช่มีความน่ากลัวทำไมเราต้องไปไปบูชาอย่างนี้
แต่พอสุดท้าย ปู่มาเข้าฝันผมแล้วก็บอกว่าให้ทำบุญให้กับท่านด้วย
เออนะคะคุณผู้ชมหลังจากฝันเห็นก็เกิดความสนใจ
ไปศึกษามาว่าทาเวสุวรรณเนี่ยคือเทพผู้ปกครองพระพุทธศาสนา
และเป็นผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ด้วยคอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต
อีกหนึ่งสิ่งที่ไนกี้เชื่ออย่างมากคือ
นามสกุลมันมีความเกี่ยวข้องกันแบบอุ๊ยโดยบังเอิญ
จะเป็นเรื่องราวอะไรไปฟังไนกี้ค่ะ
พอท่านมาเข้าฝันผมผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยบูชาท่านเลย
เราเกี่ยวอะไรกับท่านหรือเปล่าแล้วพออยู่มันนึกขึ้นได้เองครับว่า
ผมอะไนกี้นิธิดลนามสกุลอะป้อมสุวรรณ
เฮ้ยผมมีคำว่าสุวรรณอะแล้วท่านก็คือท้าวเวสสุวรรณ อื
นี่ไงลงท้ายด้วยสุวรรณเหมือนกัน
ก็เลยมีความเชื่อมโยงแล้วก็เกิดความเลื่อมใสส่วนตัว
อีกคนนึงด้านข้างกันเลยน้องทูเจชะลัด
อันนี้เป็นนักแสดงหน้าใหม่แต่ว่าจับตามดูให้ดี
เพราะว่าก่อนได้ตำแหน่งจากการประกวดเนี่ย
มาบนบานกับท้าเวสุวรรณที่วัดจุกเชยนั่นแหละคุณผู้ชม

เกิดเป็นความเลื่อมใสส่วนตัวค่ะ
ผมจริงคือเคยฝันมาก่อนว่าได้เห็นปู่องค์แดงอะไรอย่างนี้

ก็รู้แค่ว่าเป็นยักษ์เราจำได้แค่นั้น
พอมาถึงวัดเราก็ขนลุกว่าแบบ
เอ้าทำไมเหมือนเราเคยเห็นที่ไหนเลยวะอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ไม่รู้ไงเราก็เลยแบบ
เออมันมันเหมือนกับในฝันนะ
นี่ไงหลายคนนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อละกัน
ฝันถึงเห็นองค์ท่านอาจจะต้องมีอะไรแบบ
ต้องมาทำบุญหรือว่าต้องมาหาท่านที่นี่แล้วแหละ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะท้าเวสุวรรณเนี่ย
ทำให้ทั้งสองคนมาเจอกันที่วัดจุกเชอ
ซึ่งที่นี่นะมีทาเวสุวรรณองค์ม่วง
หรือว่าเท้ารุ่งเรืองนิยมมาขอเรื่องงาน
ส่วนท้าเวสวันองค์สีแดงค่ะ
หรือว่าคือเท้าร่ำรวยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยมักมาขอเรื่องการเงิน
การค้าขายโชคลาภในวันที่เราไปเจอไนกี้ในวันนั้นเลย
ที่วัดเนี่ยเขามีการปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยค่ะ
ก็มีลูกศิษย์ก้นกุฏิมากมายเลยนะคะ

ไนกี้ก็ไปทูเจก็ไปแล้วก็มีดาราอีกหลายคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะเรื่องวัตถุมงคลค่ะ

เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญทาเวสุวรรณรุ่นแรกของพ่อแล้วกันนะ
อีกด้านหนึ่งเป็นปู่ ปู่ทาเวสุวรรณครับ

อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ทุกคนแบบว่าอยากมี
บางทีเข้าป่าก็จะเปลี่ยนเป็นอีกชุดหนึ่ง

ผมจะมีชุดเข้าป่าจะมีพวกเขี้ยวเสือ
จะมีพวกเบี้ยแก้อะไรอย่างนี้ครับ

สำคัญมากครับที่พ่อจะสอนก็คือการเป็นผู้ให้
เมื่อเรามีแล้วเมื่อเราสำเร็จแล้ว

เราก็ควรจะให้คนที่เขาไม่มีหรือเขาด้อยกว่า

ให้มันชุ่มชื่นหัวใจทำดีก็ละกันค่ะวัตถุมงคลเนี่ยก็เป็นของที่แบบว่าแทนใจละกันสำนึกให้
เราอยู่เสมอว่าเราต้องทำความดี อันนี้ก็มีการไปแบบว่าขุดบ่อด้านหลังนะคะมีการ